ก็จับตาไปที่การแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คือตอนบ่ายท่านบอกว่าจะมีการแถลงเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ช่วงสายบอกว่ามีการแถลงคดีสำคัญ
แต่ท่านไม่ได้จะแถลงเรื่องของคดีของน้องชมพู่

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

ถือว่ามีความคืบหน้ามากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า
มากกว่าแผนงานเดิมที่วางเอาไว้
มีหลักฐานเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยซ้ำ
ถามว่าจะต้องทำงานต่ออีกนานแค่ไหน
ตำรวจบอกว่าทำงานต่อแน่นอน

ยังไม่ปิดประตูสำหรับตัวละครตัวใหม่ของคดีนี้นะคะ
คือนักข่าวถามว่าจะมีตัวละครตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาไหม
ท่านผบตรก็ตอบว่ายังไม่ปิดประตูสำหรับตัวละครตัวใหม่
ส่วนเรื่องของการนำบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ

แปลผลจากเครื่องจับเท็จรอบแรกออกมาแล้ว
ส่วนจะมีใครต้องมาเข้าเครื่องจับเท็จอีกหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน
อันนี้คือคนที่เข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดนะคะ
ในคดีน้องชมพู่ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
จะต้องมีใครเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอทางตำรวจ
วันนี้ยังไม่มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับใคร
แต่วันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปยังไม่แน่ค่ะ
บอกได้แค่ว่าตอนนี้ผลที่แปลออกมาเนี่ยเขาก็ดำเนินการทางธุรการอยู่ออกมาเป็นรายงานที่ตาม ถูกต้องของเขานะครับ
แล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็จะเอาไปพิจารณาอาจจะมีการดำเนินการ ต่อเนื่องจากนี้ไป ซึ่งคงบอกไม่ได้ว่าทำอะไร
แต่ในส่วนของการที่เข้าไปจับไอ้ผู้ต้องสงสัยที่เข้าไปจับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับในคดีไหม
คงไม่ตอบเนอะคำถามนี้นะครับเพราะว่ามันก็ ก็ผมพยายามบอกเท่าที่ได้นะครับ
บอกเจ้าหน้าที่ได้เพราะว่าพูดไปกลายเป็นว่าคนเข้าเครื่องจับเท็จเกี่ยวหมดเลยเดือดร้อนอีก
แล้วหลังจากนี้จะมีการนำพยานมาเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมไหมครับ
คือตอนนี้คดีของน้องชมพู่ตอนแรกบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
มันเกินไปแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านครับจากร้อยครับท่าน ให้กี่
ไม่นับดีกว่าเพราะมันเกินจากแผนเดิมที่เราบอกไป
นะครับตอนนี้ก็เป็นการที่พอมันพบเรื่องใหม่
เขาก็ต้อง มีมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ดีเราจะทำเองตามอำเภอใจ
มันมีความจำเป็นมีเหตุมีผลในการคดีเขาก็ต้องทำต่อ

มีเหตุผลใหม่ข้อเท็จจริงใหม่หมัดเด็ดเดี๋ยวมัน จะไม่รู้หมัดเด็ดคืออะไรนะ

คงยังไม่ตอบเรื่องหมายจับนะครับบอกไว้แล้วว่าวันนี้ยังไม่มี

ตัวละครใหม่ใช่ไหม พูดไปก็จะเป็นคำถามต่อไปนะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดโอกาสว่าจะมีเพิ่ม
ยังคงยืนยันและย้ำว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองค่ะ
แต่ถ้าหากว่าจะอนุมัติขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยคือต้องมั่นใจต้องมีหลักฐานชัดนะคะ
ส่วนกรณีที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความ
ไปพูดคุยกับลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่ามีพยานคนนึงสามารถยืนยันไทม์ไลน์ของลุงพลได้
แต่ทำไมตำรวจไม่ให้ความสำคัญ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ต้องไปถามคนพูดเองนะคะ
ยืนยันว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้กระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้ทางคดีค่ะ
ซึ่งทางพนักงานสืบสวนสอบสวนยังคงเดินหน้าต่อ
คดีของน้องชมพู่นะคะก็จะเดินหน้านานเท่าที่จำเป็น
นักข่าวก็ถามว่าถ้าผู้ก่อเหตุหรือคนร้ายในคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกฟังอยู่ฟังท่านผบตรแถลงอยู่ตอนนี้
ท่านอยากบอกอะไร เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านผบตรตอบดูค่ะ
ยังยืนยันนะครับถ้าถ้าพนักงานสอบสวนนะครับ ผมที่จะคุยนะก็ยังยืนยันอยู่ ทนายตั้มเมื่อวานบอกว่ามีพยานสำคัญเรื่องไทม์ไลน์ลุงพลคนหนึ่งตำรวจไม่ให้ความสำคัญตกลงแล้วต้องมีการรื้อพยานใหม่ไหมครับท่าน ต้องถามท่านที่พูดนะครับ ผมไม่ทราบนะ งานนี้ต่อให้มีทนายเก่งๆ ก็เชื่อว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมีสามารถเอาผิด
คือถ้าเราจะจับใครเราก็ต้องมั่นใจนะครับ
การที่ใช้เขาผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะใช้กลไกทางกระบวนการยุติธรรมต่อสู้คดี
บอกกับคนทั้งประเทศหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้ตำรวจกำลังรออะไรอยู่เหรอครับท่านครับ

ถ้าเกิดคนร้ายที่คดีน้องชมพู่นั่งดูผอบออยู่ตอนนี้
ยังย้ำคำเดิมไหมครับว่าคงนอนไม่หลับ
จริงคนทำผิดนะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว
ก็ยังไงเราไม่เลิก
ส่วนคดีอื่นที่ลุงพลถูกดำเนินคดีนะคะ

ก็ต้องแยกกันนะคะเพราะว่าเป็นคดีคนละส่วนกันค่ะ